หลบหนีห้องขังที่ศาลจังหวัดพัทยาเมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชม
ตอนที่หลบหนีไปเอามีดไปแทงตำรวจในห้องขัง
แล้วก็ใช้ปืนยิงปืนขึ้นฟ้าสี่นัดเพื่อเปิดทางในการหลบหนี
แล้วก็เนี่ยกล้องวงจรปิดสามารถจับภาพได้อย่างชัดเจนนะคะ
หลบหนีไปทั้งที่มีโซ่ตรวนพันธนาการอยู่ที่ข้อเท้าค่ะ
แล้วหลบหนีไปขึ้นรถกระบะที่จอดไว้บริเวณหน้าศาล
คุณขาบริเวณนั้นเป็นเส้นทางตรง
คือ รถมันก็พลุกพ่านนะแต่มีรถไปจอดอยู่
แสดงว่ามีคนมาช่วยแล้วก็มีการเตรียมการมาเป็นอย่างดี
คำถามถามมาต่อว่ามีดกับปืนได้มายังไงถูกไหม
ทีนี้ล่าสุดค่ะตามรายงานข่าว
ตำรวจสามารถตามไปรวบตัวผู้ต้องสงสัยที่คาดว่า
จะช่วยเหลือนักโทษทั้งสามคนนี้ได้แล้วนะคะ
นักโทษทั้งสามคนประกอบไปด้วยใครบ้าง
คุณผู้ชมในกล้องวงจรปิดขณะที่หลบหนีนะคะ
เดี๋ยวเราทบทวนกันหน่อยว่าสามคนเป็นใครบ้าง
เผื่อคุณผู้ชมไปเห็นไปพบนะคะ
ก็แจ้งเบาะแสกับตำรวจได้นะคะ
หมายเลขสายด่วนหนึ่งห้าเก้าเก้านะคะ
คนแรกชื่อว่านายต้นนินเทศหรือว่าหน่อย
เป็นนักโทษชายนะคะ
ส่วนคนที่สองเป็นชายชาวอเมริกัน
ชื่อว่านายมาร์คฮาเลนแฮลมัสอายุ สามสิบเก้า ปี
ส่วนคนที่เป็นผู้หญิงชื่อว่านางสาวสิรินพาวิเศษฤทธิ์อายุสามสิบปี

เขาเป็นสามีภรรยากันเป็นผัวเมียกันนะคะ
ทั้งหมดหลบหนีไปได้
ตอนนี้เราอัปเดตกันก่อนว่าตำรวจไปพบรถต้องสงสัย
แต่ยังไม่สามารถจับกลุ่มตัวทั้งหมดมาได้นะคะ
เป็นรถที่ทั้งสามขับออกจากศาลจังหวัดพัทยา
ไปเจอที่บ่อวินศรีราชาชนบุรีค่ะ

นี่กล้องวงจรปิดสามารถจับภาพได้อย่างชัดเจน
ว่าเส้นทางที่ทั้งสามคนนักโทษทั้งสามคน
ใช้หลบหนีเขาขับรถกระบะคันนี้ไปที่ไหนบ้าง
คือหลังจากที่ออกหน้าออกจากหน้าศาลจังหวัดพัทยาก็มุ่งหน้า
ผ่านแยกเทพประสิทธิ์ไปเข้าถนนสายสอง
แล้วก็วิ่งไปออกถนนชัยพฤกษ์เพื่อข้ามไปยังถนนห้วยใหญ่
แล้วก็วิ่งไปที่ถนนทางสัตหีบเข้ามายังเขาไม้แก้ว
ผ่านแยกเขาไม้แก้วมุ่งหน้าไปที่บ่อวิน
กล้องวงจรปิดสามารถจับภาพได้อย่างชัดเจน
จนกระทั่งนี่ค่ะมาเจอรถคันนี้ที่ผู้ต้องหา
นักโทษทั้งสามคนใช้หลบหนีนะคะจอดอยู่
อยู่ที่บ่อวินศรีราชาค่ะ
หมายเลขทะเบียนพพไข่เจ็ดสามแปดระยอง
แต่ไม่เจอผู้ต้องหาทั้งสามคน
บริเวณปากทางเข้านิคมอุตสาหกรรมโรจนะ
ถนนสัตหีบนครราชศรีมาบ่อวินศรีราชา
พอไปตรวจสอบภายในรถเนี่ยไปพบแว่นตากันแดด
ครีมตัดเหล็กแป้งฝุ่นขนมสายชาร์จโทรศัพท์
กุญแจยังเสียบคารถอยู่เลยนะคะ
ตำรวจพิสูจน์หลักฐานก็เลยไปตรวจสอบ
โดยเฉพาะเรื่องของลายนิ้วมือแฝง

นักโทษทั้งสามคนเนี่ยน่าจะมาจอด
เพื่อที่จะเปลี่ยนรถแล้วก็หลบหนีต่อ
เบื้องต้นตำรวจนำรถกระบะคันนี้นะคะ
ไปตรวจสอบชื่อผู้ครอบครองว่าใครเป็นคนครอบครอง
รวมถึงเดี๋ยวต้องไปดูกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมว่า
อะณจุดนี้หลังจากที่รถกระบะจอดนี้
เขาเปลี่ยนรถไปกี่คันใครหลบหนีไปบ้าง

ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องไปขยายผลต่อนะคะ ค่ะ
จากที่เราจะดูว่าเขาเอารถมาจอดตรงนี้ยังไง
แล้วใครมารับช่วงต่อไปเนี่ยนะคะไปพูดคุยกับนายสมคิดน้อยเกิด

คนที่เห็นเหตุการณ์คนที่เอารถมาจอดเป็นใคร
คนที่เห็นเหตุการณ์ก็คือรอปภของบริษัทสวนอุตสาหกรรมโรจนะจำกัด
ชื่อว่านายสมคิดน้อยเกิดนี่แหละเขาเห็นเหตุการณ์พอดีเขาเล่าแบบนี้ค่ะ
บอกว่าพบรถคันดังกล่าวมาจอดทิ้งไว้ช่วงบ่ายสามครึ่ง
ของวันที่สี่พฤศจิกายนก็คือเมื่อวานนี้
แล้วก็มีผู้ชายเป็นคนไทยนี่แหละรูปร่างสูง
เสื้อแขนสั้นสีเทากางเกงยีนขายาวเป็นคนขับรถ
แล้วก็เอามาจอดไว้ตรงนี้จากนั้นพอลงจากรถ
มีท่าทางลุกลี้ลุกลนแต่ก็เห็นหยิบครีมตัดเหล็ก
จากกระบะท้ายรถเอามาไว้ในแคปก็คือในตัวรถ
รถจักรยานยนต์คันนี้มีผู้หญิงไทยรูปร่างทวม
สวมเสื้อสีดำกางเกงขาสั้นสีเทาขี่มารับ
แล้วก็มุ่งหน้าหลบหนีไปทางนิคมอุตสาหกรรมค่ะ
หลังจากนั้นวันนี้สิบเอ็ดนาฬิกา
ก็เขาบอกว่ามาเลยผู้ชายคนเดิมเลยที่เอารถมาจอดเนี่ย
เขาย้อนกลับมาเปิดรถแล้วหลังจากนั้นหยิบอะไรสักอย่าง
แล้วก็หลบหนีไปทางเดิมอีกครั้ง
จากนั้นค่ะเขาเจอผู้หญิงไทยอายุประมาณยี่สิบห้าปี
โวยวายเลยแล้วก็มาถามเขาบอกว่า
ดิฉันเป็นเจ้าของรถคันนี้ซึ่งจอดไว้รถแคปคันนี้นะ
สีเงินเนี่ยนะคะเนี่ยรถดิฉันมันหายไปตั้งแต่เมื่อวานนี้
แล้วผู้หญิงคนนี้แหละเป็นคนโทรแจ้งตำรวจ
ว่าเจอรถของตัวเอง
สรุปสุดท้ายมันมาประจวบเหมาะกันสองเรื่อง
ก็เลยอ๋อรถคันนี้มันไปช่วย
ผู้ต้องหาสามคนจากศาลพัทยานี่ไง
สองเรื่องมาประจวบกันจนมาเจอรถคันนี้เนี่ยนะคะ
จากการตรวจสอบทะเบียนรถพบว่าเจ้าของรถคือนายเรืองฤทธิ์คำควร

ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็เชิญตัวผู้หญิงไทยที่อ้างว่ารถของตัวเองหาย

ไปสอบปากคำเพิ่มเติมถึงที่มาที่ไป

ผู้หญิงมาคนเดียวกันเมื่อวานนี้ที่มารับผู้หญิงอะ
คุณผู้ชมทีนี้ชุดคลี่คลายคดีอีกชุดหนึ่งเนี่ยนะคะ
ก็มีการออกติดตามผู้ร่วมขบวนการแน่นอนว่า
สามคนเขาไม่ได้ทำด้วยตัวเองได้แน่นอน
ต้องมีคนไปร่วมขบวนการมีคนไปช่วยเหลือ
ให้สามคนสามารถหลบหนีได้
ล่าสุดค่ะตำรวจสามารถรวบตัวผู้ต้องสงสัยที่คาดว่า
จะเป็นคนช่วยเหลือนักโทษทั้งสามคน
ให้ออกมาจากศาลจังหวัดพัทยาได้
ก็คือผู้ชายที่ชื่อว่านายแม็กซ์
และผู้หญิงที่ชื่อว่าอ่อนสองคนเนี่ยเขาเป็นผัวเมียกัน
ทีนี้ตำรวจไปจับกลุ่มตัวมาได้มาสอบปากคำ
ทราบแบบนี้นายแม็กซ์มีหน้าที่นำรถไปทิ้งไว้ที่นิคม
ส่วนนางออนเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์มารับตัวผู้นักโทษทั้งสามคน
ขณะนี้ยังอยู่ในขั้นตอนของการสอบปากคำนะคะ
ตำรวจบอกว่ายังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดอะไรได้มากกว่านี้
ส่วนหลังจากนี้เดี๋ยวจะเร่งขยายผลต่อไป
ดูภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วจะรีบจับตัวนักโทษทั้งสามคน
มาให้ได้โดยเร็วค่ะอีกหนึ่งท่านวันนี้
เป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดแล้วก็โดยตรงเลยนะคะ
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็มีการประกาศเลยนะฝากเตือนนักโทษทั้งสามคน
ชายสองหญิงหนึ่งบอกว่าให้รีบมอบตัว
เพราะตอนนี้ตำรวจเร่งไล่ล่า
ตำรวจบอกว่าถ้าเกิดว่าทำตามยุทธวิธี
แล้วผู้ต้องหาผู้ต้องขังทั้งสามคน
ต่อสู้ขัดขืนเพราะเขามีปืนมีมีดติดตัวไปด้วย
ก็ต้องดำเนินการตามยุทธวิธีก็คือจับตายวิสามันนั่นเองนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งเรื่องวันนี้ที่พบตรพูดก็คือ
กรณีตำรวจที่ทำหน้าที่ประจำศาล
ท่านเองก็ต้องเพิ่มความเข้มข้นปฏิบัติหน้าที่ให้เข้มงวดมากกว่านี้
ถ้าเกิดว่าไปตรวจสอบพบว่าบกพร่อง
ก็ต้องถูกดำเนินคดีทางวินัยด้วยค่ะ

ใครที่พบเห็นสามคนนี้นะคะตอนนี้ยังหาตัวไม่เจอนะคะ
พื้นที่พัทยาหรือว่าอาจจะเป็นพื้นที่รอบอยู่ตอนนี้
ที่เขาหนีไปเนี่ยนะคะหนึ่งห้าเก้าเก้าสายด่วนศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
หรือว่าเบอร์ของสพเมืองพัทยาอีกหนึ่งเบอร์แล้วกันนะคะ
แล้วก็แม่ของนายต้นให้สัมภาษณ์กับนักข่าวด้วยนะคะ
บอกว่าก่อนหน้านี้นายต้นเคยบอกแล้วว่า
ถ้าเกิดว่าเขาออกจากห้องขังได้ชีวิตเขาที่เหลือคือเขาขอตายอย่างเดียว
คือจะสู้อะค่ะนะคะ